ของนายสดายุเหลืองประดับใจ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับได้ไปจู่โจมจับกลุ่ม
และวิสามันฆาตกรรมสมาชิกแก๊งไปได้หนึ่งคน
โดยสามารถยึดทรัพย์ได้กว่า สองร้อย ล้านบาท
และพบเงินสดมากถึง เก้าสิบสาม ล้านบาทนะครับ เงินสดจำนวน เก้าสิบสาม ล้านบาท ยาบ้ากว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เม็ด ไอซ์ หก กิโลกรัมรถ
ยนต์ สิบสาม คัน และอาวุธปืนชนิดต่างๆจำนวนมากเป็นของกลางที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดตรวจยึด
จากเครือข่ายของนายสดายุเหลืองประดับใจหรือว่าโน้ต
ในการสนที่กำลังกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับปรามยาเสพติด
หรือปปศและสำนักงานป้องกันและปรับปรามการฟอกเงิน
หรือปปงเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายทั้ง ยี่สิบเจ็ด จุด
ซึ่งจากการข่าวทราบว่านายสดายุค้ายาเสพติดมาเป็นเวลานาน

ขบวนการนี้ก็จะใช้เส้นทางลำเลียงตามแนวชายแดน

ขนส่งเข้ามาทางจังหวัดอุบลราชธานี
ก่อนนำไปส่งให้กับลูกค้าภายในประเทศ
และเมื่อตำรวจทราบว่าเครือข่ายนี้มีการรวมตัวจัดปาร์ตี้
ขอบคุณผู้ค้าในเครือข่ายยาเสพติด

ส่วนตัวนายสดายุหลบหนีไปได้นะครับ
พร้อมนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านพัก
ยึดทรัพย์สินได้อีกกว่า สองร้อย ล้านบาท